คุณผู้ชมครับหลังจากที่นักศึกษาหนุ่มที่ภูเก็ตเขาไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิด
แล้วเกิดเอฟเฟคกับเรื่องของวัคซีนผมร่วงทั้งศีรษะ
ไม่ใช่แค่หนุ่มคนนั้นคนเดียวหลังจากเรื่องราวมันเป็นข่าวออกมา
มีเพจดังเขาเอาไปโพสต์ใช่มีคนมีผลกระทบลักษณะเดียวกัน
เขาก็เอาเรื่องราวมาบอกว่าเขาก็ผมร่วงเช่นเดียวกัน
เปิดเผยว่ามีหลายคนที่มีอาการลักษณะเดียวกัน
บางคนเป็นกระจุกบางคนเป็นดวงบางคนล่วงทั้งหัว
บางคนภาพอย่างนี้เป็นหย่อมใหญ่แบบนี้
คือทุกข์ของชาวบ้านจากที่เคยสื่อสารออกไปอันนี้เพจเขียนเอาไว้นะ
ฉีดวัคซีนแล้วเกิดอาการผลข้างเคียงทำให้ผมร่วง
ยังมีอีกหลายคนเจอปัญหานี้อยากให้หน่วยงานภาครัฐรับรู้
และทราบว่าประชาชนได้รับผลกระทบจริง
เพื่อให้เกิดคำแนะนำและการรักษาที่ถูกต้อง
ไม่ใช่ปล่อยไปตามเวรตามกรรมแล้วไปหาที่รักษากันเอง
แล้วก็มีหลายคนก็ไปถามว่าผลกระทบที่เกิดขึ้น
แต่ละคนเขาฉีดวัคซีนอะไรโอ้โหมันก็เกือบทุกยี่ห้อคุณผู้ชม
จากผลกระทบที่มันเกิดขึ้นนะครับ
ทีนี้เนี่ยทีมข่าวไปคุยกับผู้หญิงคนหนึ่ง
ซึ่งเขาก็ไปฉีดแล้วแพ้วัคซีนเหมือนกันนะฮะ
ชื่อว่าคุณสุเรขาเขาบอกว่าเขาเนี่ยนะ
หนึ่งอาทิตย์ผมร่วงเลยเป็นกระจุกกระจุกเลย
ไปสามเดือนมันยังไม่หยุดล่วง
แต่มันแปรสภาพจากผมขาวกลายเป็นผมหงอกครับ
ผมงอกเสร็จปุ๊บเธอก็ไปหาหมอ
หมอบอกว่าเธอเป็นโรคภูมิแพ้แพ้ภูมิคุ้มกันตัวเอง
อาการลักษณะแบบนี้มันเกิดขึ้นได้กับคนที่ฉีดวัคซีน
ไม่ใช่แค่ฉีดวัคซีนป้องกันโควิดเท่านั้นนะวัคซีนอื่นก็เป็นได้
ซึ่งเธอก็ตกใจเพราะว่าตั้งแต่เกิดมาก็ฉีดวัคซีนหลายตัวไม่เห็นเกิด
แต่พอฉีดวัคซีนป้องกันโควิดเอามันเกิดอะแล้วมันหมายความว่ายังไง
เธอก็เลยเข้าสู่กระบวนการรักษาได้หกเดือน
คุณหมอให้กินยาฉีดยาทุกเดือนเสียค่าใช้จ่าย สองพัน สองพัน แบบนี้
แล้วออกมาพูดให้ชัดว่าจะเยียวยาหรือไม่อย่างไร
เพราะก็เป็นผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า
นะครับหลังจากฉีดวัคซีนเข็มแรกไปแล้วเธอยอมรับไม่กล้าฉีดเข็มที่สองเลย
แล้วตัดสินใจว่าจะไม่ฉีดอีกเพราะว่ากลัวผลข้างเคียงมันมากกว่านี้
โอ้โห นี่ไงอย่างที่บอกว่าไม่ได้มีรายเดียวไงคุณทัศนัยคุณผู้ชม
อีกรายหนึ่งก็แพ้วัคซีนหนักเหมือนกัน
นี่คือบุคลากรทางการแพทย์ด้วยนะคุณผู้ชม
เป็นพยาบาลอยู่โรงพยาบาลที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ซึ่งก็ต้องมารักษาที่โรงพยาบาลสิริราชอันนี้คือตามนัดแหละ
ซึ่งเธอบอกว่าแพ้วัคซีน
อาการที่เกิดขึ้นเกิดหลังฉีดเลย
แล้วสภาพผมเนี่ยมันก็ค่อยร่วงไปเรื่อย
ร่วงเรื่อยจนเธอบอกว่าตอนนี้ผมร่วงจะหมดหัวอยู่แล้ว
แล้วเนี่ยตอนที่เธอเล่าให้กับนักข่าวฟังนะ

ข้างนอกเธอบอกว่าดูเหมือนเข้มแข็งแต่ข้างในน่ะมันแย่มากนะ
จะออกไปไหนมาไหนทีนี่ต้องใส่วิกผมเดี๋ยวลองฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ คือถ้าถ้าฉีดแล้วมันมากระตุ้นเราอีกเนี้ยค่ะ เราคิดว่าเราเราคงคงรับไม่ได้ในส่วนของเยียวยารักษาหนูแต่ยังไม่ได้คิดตรงนั้นเลยนะคะแต่พอคิดว่าอยาก อยากจะปรับเสียงให้กับกับอีกหลายคนที่ว่าผมเขาร่วง แล้วก็มีอาการเหมือนเหมือนที่แพรเป็นนะคะอยากให้
ให้คุณหมอรับฟังอาการของเขาแล้วก็การรักษาที่ที่ดีกว่า
แบบนี้ใครที่ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด๑๙
และมีผลกระทบมีอาการผมร่วง
คุณผู้ชมที่มีอาการเหล่านี้ติดต่อไปยังสปสชได้
ทุกพื้นที่เขตที่คุณอาศัยอยู่
และสปสชจะรับผิดชอบจ่ายเงินชดเชยค่าเยียวยาจากผลกระทบที่เกิดขึ้น
ที่มีการผมร่วงให้รวมทั้งผลกระทบอื่นจากการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้าด้วย
อันนี้สปสชเขารับทราบแล้วก็มีแนวทางออกมาเป็นที่เรียบร้อย
แต่ถามว่าแนวทางเรื่องของการรักษาถ้าเกิดมันเป็นอาการผมร่วงแบบนี้จะทำอย่างไร
ทีมข่าวเราสอบถามไปยังแพทย์หญิงมิ่งขวัญวิชัยดิตผู้อำนวยการสถาบันโรคผิวหนังกรมการแพทย์

ถ้าผู้ป่วยเกิดภาวะผมร่วงหลังจากที่มีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยที่ไม่มีปัจจัยอื่นนะ
ผู้ป่วยที่มีโรคผมผัดเขาเรียกว่าโรคผมผัดนะคือการผลัดเปลี่ยนเส้นผมอะเนาะ
มักจะหายได้เองหลังจากสาเหตุมันหมดไปแล้วประมาณสักสองถึงหกเดือน
กรณีผู้ป่วยที่เป็นโรคผมผัดหลังจากติดเชื้อไปแล้วเนี่ย
หลังจากการติดเชื้อหายไปแล้วเนี่ยมันจะเร็วกว่าระยะเวลาประมาณสองเดือน
ยานี้คนที่มีอาการผมร่วงเนี่ยเขาก็จะมีการกินกันให้ผมมันขึ้นมาก็คล้ายกัน
เพื่อเป็นการกระตุ้นผมให้มันเกิดขึ้นมาใหม่นะฮะอาจจะเริ่มใช้ที่ผมเนี่ยเริ่มหยุดร่วงไปแล้วนะฮะมันเป็นยาทาด้วยอาจจะทำให้เกิดผมร่วงแรกๆแล้วก็พอใช้ไปใช้ไปมันก็จะ ผมขึ้นมานะฮะแล้วก็
จำเป็นต้องไปใช้ยาทาอันนี้ กับโรคที่คนที่เกิดในสภาวะที่เป็นผู้ป่วยที่มีอาการ แรกๆนะคุณผู้ชม
เนื่องจากว่าในสภาวะผู้ป่วยที่มีอาการดีขึ้นแล้วเนี่ยมันจะหายไปเอง
แล้วสาเหตุที่เอาไปกระตุ้นให้เกิดอาการผมร่วงเนี่ยมันจะหายไปเอง
ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ยาลักษณะแบบนี้ก็ได้
แต่ถ้าเกิดใครมีอาการแบบนี้ติดตามที่สปสชหรือถ้าเกิดอยากรักษาอาการผมร่วง
ก็ไปที่สถาบันโรคผิวหนังก็ได้ไปเอายานี้มาทาก็ได้
มันก็ทำให้ผมเกิดขึ้นมาใหม่ก็ได้เช่นเดียวกันนะ